คุณผู้ชมครับเรื่องของของกินต้องไว้ใจพวกเรากับช่วงตลอดกินฮะ
ของกินของอร่อยที่เขาว่ากันว่า
ง่ายสบายแต่อร่อย

มันมีอยู่จริงอยู่ที่จังหวัดนครปฐมกับร้านร้านนี้ผมไปสืบเสาะหามาให้แล้ว
ถ้าวันหนึ่งคุณอยากจะกินข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบไก่ อบไก่ย่างอะไรต่างข้าวหมูอบอ่า
แต่นึกไม่ออกอยากจะกินอะไร กินทุกอย่างรวมกันเลย
ร้านนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วไปติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอดกิน ค่ะตลอดกิน
เวลาดีแบบนี้คุณผู้ชมรอผมอยู่ใช่ไหมล่ะ

ใครก็ต้องรอผมทั้งนั้นแหละกับช่วงตลอดกิน
อยากจะดูของดีอยากจะกินของเด็ดก็ต้องตามผมมาในช่วงตลอดกินนะจ๊ะ
วันนี้ไม่ขอพูดเยอะเพราะเจ็บคอให้ภาพมาเล่าเรื่องดีกว่าครับ

นี่ไฟข้างในรถมันติดเองได้นี่ไม่ใช่เล่นมายากลนะจะบอกให้แต่
เป็นระบบที่ช่วยเปิดไฟในห้องโดยสารอัตโนมัติเมื่อเราเข้าใกล้รถในระยะ สอง เมตร
ระบบนี้ก็ช่วยเวลาเราจอดรถในที่มืดนั่นแหละครับ
เปิดไฟรอเอาไว้เลยสว่างทำให้สะดวกยิ่งขึ้น
ผมว่าระบบนี้ดีนะเหมาะกับผู้หญิงมากเลยล่ะครับ
เพราะเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวรับรองปลอดภัยชัวร์ครับ
แต่ถ้าจะให้ดีถ้ามีผมอยู่ข้างๆตอนขับรถปลอดภัยกว่านะครับ
ตลอดกินวันนี้นะครับบุกตะลุยมาถึงที่จังหวัดนครปฐมครับ
มาถึงนครปฐมทั้งทีคุณผู้ชมน่าจะทราบอยู่แล้ว
ของดีของอร่อยที่นี่หมูแดงหมูกรอบไง
ซึ่งก็มีหลายร้านแตกต่างกันออกไปฮะ
แต่ละร้านเนี่ยก็จะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขา
วันนี้ผมขอนำเสนอหนึ่งร้านครับร้าน
ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยู่แถวองค์พระปฐมเจดีนั่นแหละ
เรียบคลองมาแบบนี้เดี๋ยวก็จะเจอ

พอเดินมาเนี่ยจะได้เจอเลยนี่นี่ดู

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อร้าน หงหยกหมูแดง

เฮียชื่อว่า เฮีย ชื่อตรง

โอ้โหร้านของเราเห็นบอกว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังเลยนะ
มีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรยังไงทำไมถึงดังขนาดนี้

ขออนุญาต หยอดซีอิ๊วซะหน่อย หยอดซีอิ๊วซะหน่อย

ทานคู่กับข้าวน่าจะอร่อยนะเนี่ยสำหรับเมนูนี้
ในช่วงตลอดกินเนี่ยไปนั่งคุยกันหน่อยได้ไหม

ที่มีของร้านนี้เลยครับ เดี๋ยวจัดให้

มีนี่แล้วก็นี่นะ
น้ำมันนะครับ ราดซอส ครับส่วนอันนี้ แค่ เสิร์ฟมาแล้วบอกว่า
ราดน้ำมันกับราดซอสก็มีความแตกต่างกันแล้ว

อะเดี๋ยวจะได้คุยกันถึงความแตกต่างของทั้งสองจานนี้
แต่ก่อนอื่นเลยเฮียตงครับ ที่มาเสิร์ฟเนี่ยมีอะไรบ้างครับเนี่ย ครับผม
ราดซอสนี่มีทุกอย่างมีอยู่สี่อย่าง
ก็คือ หมูแดงหมูกรอบ หมูแดง

จะเอาช่วงริมๆขอบๆให้

ริมขอบที่เขาเรียกกันว่า

จานนี้สูตรราดน้ำมันครับ
สูตรราดน้ำมันแล้ว ที่ใส่ มามีอะไร บ้าง ครับแดงกรอบไข่

เฮ้ย เป็นร้อยปีเลยเหรอ
นับจากของเตี๋ย

ขายมานานจนปัจจุบันนี้คือรุ่นลูกแล้วเนาะ

นี่นะพอมาวางลงเสิร์ฟนะ

ตัวน้ำราดไม่เหมือนกันเหรอครับเฮียตง

มันจะมีรสหวานนุ่มละมุน
ความหอมของ เครื่องปรุง
จะไม่ใช้ใส่สีหรือผงชูรสเลย
นั่นคือตัวน้ำซอสที่เราปรุงออกมาตัวหนึ่ง

ให้มันหอมกลุ่นขึ้นมาแล้วก็ปรุงรสลงไป

คือน้ำน้ำตัวที่เป็นน้ำราดที่เป็นน้ำมัน
น้ำมันหมายถึงว่าไม่ใช่น้ำมันลอยหน้านะ
เป็นเครื่องที่เราปรุงรสทีมันจะหอมหวาน
ไม่เหมือนน้ำซอสน้ำซอสจะหวานกว่า ครับ
แต่น้ำมันนี่มันจะหอม หวานแล้วกินแล้วรู้สึกว่า อืม

เห็นบอกว่าไข่ของเรากว่าจะเอามาเสิร์ฟได้ก็มีกรรมวิธีที่พิถีพิถัน ยังไงครับ พิถันครับ เวลาต้มไข่เนี่ยถ้าเกิด ไฟมันอ่อนอย่างเดียวก็ไม่พอมันต้องมีการเร่ง
แล้วก็เอามาปรุงรส
ก็ใช้น้ำจากย่างหมูเนี่ย
เพื่อตุ๋น อืม ให้มันเข้าซึมไปถึงไข่แดง อ่า

ไข่ขาวเนี่ยจะเด้งดึงดัง

อันนี้พริกซีอิ๊วพริกขี้หนูสดเนี่ย

แล้วก็ผสมมะนาวคั้นสด

ปุ๊บแล้วก็มะนาวก็ท่วมพริก
แล้วก็มาผสมกับซีอิ๊ว

เสิร์ฟแบบถ้วยต่อถ้วยสดเลยครับ

รวมไปถึงกรรมวิธีในการทำอาหารของที่นี่แล้ว
โอ้โห น้ำลายสออยากกินแล้ว

หมูแดงที่เป็นหมูขอบหมูริมก่อนแล้วกัน

หมูตรงขอบเนี่ยมันก็มีรสชาติความอร่อยอยู่แล้ว
แล้วก็ยิ่งพอมีน้ำซอสรสชาติมันจะครบ
มันจะมีความเผ็ดมีความหวานมีความเค็มความมัน

อีกจานหนึ่งเห็นบอกว่าก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม

ใช่ครับ อันนี้สูตรข้าวโบแดงครับ

แดงแบบไม่ราดซอสราดน้ำมัน
จานนี้เป็นแบบราดน้ำมันอย่างเดียว
น้ำมันที่ได้คือน้ำมันที่ได้จากตัวหมูแดงนั่นแหละ

เอาแบบอย่างแรกเลยขอเป็นตัวหมูแดง
เพราะนี่คือข้าวหมูแดง ช้อนนี้นะมีทั้งหมูแดง
หมูกรอบที่ลาดมากับน้ำมันแล้วก็มีเหยาะด้วยซีอิ๊วน้ำพริกนิดนึง เป็นซีอิ๊วพริกอะ อาจะเข้าปาก
เนี่ยนะเห็นบอกว่าของเรานะสูตรเป็นร้อยปีเลยใช่ไหมเพราะว่าสืบท

ลูกค้าก็ติดอกติดใจแวะเวียนมาทาน

อะไรที่มันเป็นสิ่งที่แบบมัดใจลูกค้าให้มาทานร้านเราเนี่ยนะครับ
สดๆดีๆทั้งนั้น แล้วก็ปรุงรสธรรมชาติ
ไม่ใส่สีไม่ใส่ไม่ใส่ผงชุรส
โดยรวมทั้งหมดแต่ละจานอร่อยทั้งนั้นเลยครับ
อะงั้นขอถามหน่อยแล้วกัน เราขายเนี่ยแต่ละจานในราคาแบบไหนบ้างครับเนี่ย ครับผม
ธรรมดาเท่าไหร่ พิเศษสี่สิบ สามห้าพิเศษสี่สิบ
แต่มีข้อแม้ว่าถ้าหมูกรอบอย่างเดียวเนี่ยขั้นต่ำต้องจานละสี่สิบ
เอาแต่ถ้าจะสั่งเป็นจานธรรมดาแบบว่าเป็น เหมือนคล้ายกับเป็นกับข้าวขั้นต่ำ
ขั้นต่ำก็หกสิบ ใส่ได้ทุกอย่าง หกสิบ ซึ่งอย่างที่ผมสั่งมาวันนี้
เฮียตงยกมาให้เนี่ยราคาสี่สิบบาทผมว่าไม่แพงและคุ้มมาก
เพราะโอ้โหกบจนข้าวแทบมองไม่เห็นเยอะจริงแล้วรสชาติดีรสชาติอร่อย

การเดินทางมาร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบหงหยกก็ไม่ยากนะครับ
ออกเดินทางมาทางถนนราชพฤกษ์ผ่านถนนหมายเลขสามสามแปดและถนนหมายเลขสี่
จากนั้นไปทางถนนพิพิษประสาทมุ่งไปตำบลพระปฐมเจดีเขตเทศบาลนครปฐม
และขับมาทางบริเวณริมคลองซอยหนึ่งที่อยู่ใกล้กับองค์พระปฐมเจดี
เท่านี้ก็เจอของอร่อยอย่างแน่นอน
อร่อยแบบนี้นะครับมอบเอาไปเลย
นี่กับผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี นะจ๊ะ

จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหน

อร่อยจริงเด็ดมาก
อร่อยจริงเด็ดมาก น่าทานมากอะคุณชนะดิฉันว่าหลายๆคนอะชอบทานเมนูที่มันง่ายๆแต่ว่ามันอร่อยแล้วก็ทานได้ทุกทุกวันเอาเงี้ย เงี้ยอุ้ยมีโอกาสเดี๋ยวแวะไปทาน ค่ะอืม เออ นครปฐมเอง เอาล่ะ